เจอลิซ่าก่อนฮะเรื่องของลิซ่ากลายเป็นดราม่าถาโถมพี่มดดำครับ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเหมือนมีการประหนึ่งว่าเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบว่าลิซ่านี่ดังสนั่นโลกจริง
ในขณะที่แบมแบมในขณะที่นิชคุณไปอยู่ที่เกาหลี
ก่อนหน้านั้นดังไม่เท่าลิซ่ากลายเป็นดราม่าถาโถมใส่พี่มดดำ
พี่มดดำก็เลยออกมาขอโทษด้วยความจริงใจจากหัวใจครับ
ทิตย์ที่ผ่านมา โอ้โหเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่เรียกได้ว่า ได้ทบทวนอะไรตัวเองได้เยอะจริงๆฮะขอโทษนะฮะขอโทษน้องนิชคุณก่อน ขอโทษ น้องแบมแบม ขอขอโทษอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งฮะ ที่มาดามได้พูดไปพาด
มันเป็นบทเรียนที่ตลอดระยะเวลาทำพิธีกรมา นานเนาะ นานแล้วอะทำพิธีกรมาเรา
เหตุการณ์ครั้งนี้มันลดมันลด
มันทำให้เราทบทวนอะไรได้เยอะมากไหมฮะ
ขอโทษน้อง ขอโทษแฟนคลับ
ผ่านรายการแฉอีกครั้งหนึ่งนะครับ

จาก จากหัวใจอะ จริงๆ
เป็นทางการขอโทษอย่างเป็นทางการกลาง

ขอโทษทั้งนิชคุณขอโทษแฟนคลับทั้งสองคนด้วย

นี่คือบทเรียนครั้งสำคัญและตอนแรกเนี่ย

ดราม่าร้อนขนาดไหนร้อนขนาดแบนมดดำอะ
วันติดฮะนี่คือความร้อนแรงที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการลิซ่า
ลิซ่าปล่อยเพลงใหม่มาเอาละไม่ว่าจะเป็นรัดเก้ายอดก็ขายดิบขายดี
ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นสแตนยืนกิน อันนี้ขายดีปราสาทหินก็มีคนหลั่งไหลเข้าไปฮะ
แต่กลายเป็นว่าเจอดราม่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องนี้นั่นเองนะครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่พี่มดดำมีการขอโทษอย่างเป็นทางการ
คุณแม่กฎจกรแม่ของแบมแบมแม่แบมแบมบอกทั้งแม่และแบมแบมเนี่ยไม่ได้วิตกเรื่องนี้นะ
แล้วไม่ได้โกรธขึงไม่ได้โกรธพี่มดดำอย่างที่เป็นข่าวด้วย
แบมแบมยังบอกเลยว่าจริงเป็นแฟนคลับพี่มดดำด้วยซ้ำ
ดังนั้นเหตุการณ์นี้เนี่ยเข้าใจเลยมดดำพี่มดดำเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี
เข้าใจแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องเข้าใจพี่มดดำก็ต้องเข้าใจบรรดาแฟนคลับของแบมแบม
แฟนคลับของนิชคุณด้วยเขารักแบมแบมเหมือนลูกเขารักแบมแบมเหมือนพี่เหมือนน้องอะ
ดังนั้นใครมาทำร้ายแบมแบมใครมาพูดแซะแบมแบม

พี่มดดำก็เจอเรื่องนี้ไปแต่ขอให้เข้าใจเถอะ
สรุปจบจบในเรื่องของดราม่าที่ถาโถมใส่พี่มดดำ
สืบเนื่องมาจากเรื่องของลิซ่าปล่อยเพลงใหม่

ลาลิซ่า ลาลิสาชื่อจริง
นี่เขาดังขนาดนี้แล้วคุณยังเอ่ยชื่อเพลงเขาไม่ถูกอีกเหรอ
ลาลิสาดังขนาดไหนทุบทุกสถิติที่ YouTube เคยเกิดมาบนโลกใบนี้
ตั้งแต่วันแรกชั่วโมงแรกตั้งแต่ชั่วโมงแรกทะลุล้านไปตั้งแต่แรกแล้ว
ทะลุล้านและทะลุสิบล้านทะลุร้อยล้านถือว่าเป็นสถิติใหม่ของ YouTube
อันนี้ real time เปล่า real time real time ตอนนี้เนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านแล้วในเวลากี่ชั่วโมง Real time ค่ะ
ในเวลาไม่นานนั่นเองกำลังจะมีการดูสถิติใหม่ว่าในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากปล่อยเพลงออกมา
ลิซ่าหรือปล่อยเพลงลาลิสาออกมาเนี่ยมีการทุบสถิติครั้งสำคัญรอบนี้เนี่ยไปเท่าไหร่กันแล้ว
นะฮะนี่คือความฮอตจริงๆอะไรฮะ โปรเกสเห็นไหมคะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบแปดจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เออโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนะคะ สุดๆจริงๆ
นี่คนไทยที่ไปสร้างชื่อจริงนะคะ